ครั้งนี้นะมอเตอร์ไซค์แหกโค้งเลยนะฮะ

เออโค้งในชุมชนครับ
นี่เป็นภาพวงจรปิดบันทึกนาที
ที่นายอัครเดชไพรวันอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นพนักงานขับรถบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ

แล้วก็หลุดโค้งชนเสารั้วลวดหนาม
ในซอยหลังวัดโป่งที่ตำบลโป่ง
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ

ขอความช่วยเหลือให้กับนายอัครเดชนะครับ
กระทั่งตำรวจสพนปรือพร้อมกู้ภัย

เชื่อไหมฮะว่าการหลุดโค้งครั้งนี้
ทำให้นายอัครเดชคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
คอหักเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ทีนี้ฮะนางสาวสุบันเบ้าหนองบัวอายุ สี่สิบแปด ปี
บอกว่าผู้ตายเป็นเพื่อนร่วมงานของแฟน
ปกติจะมานั่งกินข้าวดื่มเหล้าที่ห้องเช่าของเธอเป็นประจำ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุผู้ตายมานั่งดื่มเหล้าด้วยคุณ

พอดื่มเสร็จผู้ตายก็บอกว่าเดี๋ยวจะขี่รถกลับบ้านแล้ว
สุดท้ายมาพบว่าขี่รถจักรยานยนต์
เสียหลักหลุดโค้งและคอหักนะฮะ
จะออกมาจากบ้านเช่าห้องเช่าของเธอเนี่ย

เรื่องต้นตำรวจก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทุกมุม
พบนายอัครเดชขี่รถมาด้วยความเร็วเหมือนกันนะคุณนะ
แล้วเข้าโค้งแบบนี้ลักษณะเหมือนไม่เบรกนะฮะ
แล้วทีนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าปริมาณแอลกอฮอลในเลือดเป็นยังไงบ้าง

แต่ว่าโค้งนี้ชาวบ้านก็บอกโอ้โหเป็นโค้งที่โอ้โหมอเตอร์ไซค
หรือว่าใครที่ขับรถเร็วหลุดโค้งเป็นประจำเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นต้องดูนะว่าเราจะป้องกันยังไง
เพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะครับ